ครับคุณผู้ชมครับอาหารการกินมื้อที่เรากินกันบ่อยที่สุดคืออะไรลองถามตัวเองดูนะครับ แต่สำหรับครอบครัวที่มาในวันนี้ฮะ กะปิและพริกป่นคืออาหารหลัก ส่วนหมูเห็ดเป็ดไก่นั้น
เสมือนรางวัลที่หนึ่งของชีวิตที่นานนานจะได้ริมรสสักครั้ง
ครอบครัวหนูมันก็ลำบากค่ะไม่มีเงินหนูก็เลยคดข้าวใส่กะปิแล้วก็ใส่พริกผงแล้วก็ขยำกิน
บางวันข้าวสารมันก็หมดค่ะ ก็เลยต้องไปขอยืมข้างบ้านเขามาก่อน
ทุกวันนี้ผมก็เป็นหนี้กู้เงินไปรักษาน้องเบสก็ประมาณหกหมื่น
ตอนนี้ก็ผ่านมาสี่ห้าปีแล้วจนน้องเบสได้หกขวบ
เงินที่กู้มาก็ยังไม่มีไปใช้เข้าได้แต่ผ่อนดอกเดือนละพันต้อง
หนูก็เลยไปช่วยพ่อทำงานเพื่อหาเงินมาพาน้องไปผ่าตัดค่ะ
หนูอยากให้น้องเบสกับน้องน้อยนามีร่างกายแข็งแรงโตมาเขาจะได้มาเป็นเพื่อนเล่นกับหนูค่ะ
เราไปพูดคุยกับครอบครัวของน้องไนท์จากจังหวัดกาญจนบุรีอยู่บนเวทีชีวิตแห่งนี้แล้วครับ

เพราะมีลูกสามคนนะครับก็ถือว่าเป็นภาระเหมือนกันนะ
แล้วก็เป็นอะไรที่หนักหน่วงเหมือนกันสำหรับครอบครัวที่หาเช้ากินค่ำนะครับ

เนื้องอกในหัวใจตั้งแต่กำเนิด

ถ้าเหนื่อยแล้วน้องก็จะหยุดทันที

ผ่าผ่าตัดแล้วก็อยู่ในห้องไอซียูสี่วัน

น้องต้องใช้ ยานอกที่ไม่ใช่บัตรทองเข็มละห้าพัน

ถ้าไม่ได้ยานอกที่ว่าเข็มละห้าพันน้องก็ไม่รอด
เวลาที่เบสไปเล่นกับเพื่อนที่โรงเรียนน่ะเบสเหนื่อยไหม เหนื่อยครับ หายใจไม่ทัน
อีกคนนึงก็คือน้องน้อยนาน้อยนา
เป็นคนเล็กกี่เดือนแล้วครับ

ปากแหว่งเพดานโวตอนนี้ยังไม่ได้รักษาอะไรเลยจ้ะ
ใส่แต่เพดานเทียมมาเมื่อตอนน้องอายุได้หนึ่งเดือน
แต่ถ้าไม่มีน้องก็ไม่สามารถกินข้าวและนมได้
แล้วหมอแนะนำว่ายังไงบ้างครับต้องดูแลยังไง
เย็บปากก่อนสามถึงหกเดือน
ตอนนี้น้องจะเก้าเดือนแล้วน้องยังไม่ได้เย็บเลย
แต่ติดที่ว่าหนูไม่มีค่ารถ
ถ้าเพดานยังไม่ได้เย็บน้องก็จะพูดไม่ชัด
เป็นเด็กพิการที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
หมอเขาบอกไหมว่าต้องภายในปีสองปีนี้ไหมหรือว่ายังไง
ต้องภายใน ขวบนั้นละจ้ะ
ก็น้องแปดเดือนจะเก้าเดือนแล้ว
เหลือเวลาอีกไม่เกินสามเดือนเท่านั้น
ก็จะครบกำหนดหนึ่งปี
ในวิกฤตนั้นก็ยังเรายังได้เห็นเด็กที่กระตันยูอย่างหนูอีกคนนึง
นะลูกที่เป็นขวัญและกำลังใจของครอบครัว

กินข้าวกับกะปิพริกผงกินอย่างนี้บ่อยเหรอลูก
บ่อยค่ะ เพราะว่าครอบครัวเราไม่มีตังค์ค่ะ
กินหมูทอดล่าสุดนานแค่ไหนแล้ว

พ่อทำงานมาแล้วก็ได้เงินค่ะ
พ่อก็เลยไปซื้อหมูมาทอดให้กินค่ะ
ได้เงินมาเท่าไหร่อะครับ

เห็นลูกได้กินข้าวได้เยอะ

หนูกินสามจานค่ะส่วนน้องก็กินสี่จานเลยค่ะ

เห็นตอนที่ยืนทอดกันอะทอดหมูในเรื่องราวลูก

ไม่ค่อยได้สัมผัสกลิ่นนี้เลยเนอะ

กินข้าวกันวันนั้นมีความสุขมากใช่ไหมลูก
ค่ะมีความสุขมากค่ะ
ไนท์ไนท์คิดว่าอะไรที่ดีที่สุดสำหรับเราที่เราอยากกินมากที่สุดนะลูก
หนูอยากกินกุ้งเผาค่ะ
ทำไมต้องเป็นกุ้งเผาด้วยเออถามหน่อย

หนูก็เลยอยากกินค่ะ
แม่ได้ยินอย่างนี้แล้วเป็นยังไงรู้สึกยังไง

ที่เราไม่มีอะไรที่จะมาเลี้ยงลูกดี
ให้ลูกได้กินดีเหมือนคนอื่นเขา

ข้าวสารที่จะกรอกหม้อยังจะไม่มี
มันเป็นอย่างนั้นบ่อยไหมลูกไนท์

ต้องเอาชามเหรอซ่อนไว้ในเสื้อเหรอลูก

ว่าไปขอข้าวคนอื่นเขาค่ะ
หนูก็บอกลูกว่าไม่อยากให้ไป
รบกวนทำความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน
ให้คนอื่นเขากลัวจะเดือดร้อนเข้า
แบบไม่มีก็อดเอาอย่างนี้นะจ๊ะ

เห็นบอกว่าบางวันนะลูกหนูก็

แต่ถ้าวันไหนข้าวมันมีน้อย

ก็เก็บไว้ให้น้องแล้วก็

เอ้าทำไมเธอไม่กินข้าวครูเดินมาถามเหรอลูก

ที่มีเงินแค่นี้ทำไมหาให้ลูกไปไม่ได้

มีอะไรอยากจะบอกกับคุณครูที่แสนดีไหมลูก
พูดกับท่านสิเผื่อท่านดูอยู่
ก็ขอขอบคุณคุณครูค่ะ
แล้วก็ ตาย ที่เลี้ยงข้าวหนูค่ะ

เขาจะเป็นคนที่คอยถามหนูตลอดอย่างนี้เหรอ?

น้องไนท์ทำอะไรบ้างอะลูกทุกวันนี้
ก็ตื่นตั้งแต่ตีสี่กว่าค่ะ
มาล้างจานมาหุงข้าวค่ะ

นั่นแน่เก่งเว้ย
พอรู้ว่าล้างชามได้อะไรได้ก็จะทำมาตลอด

เบสและลูกเบสทำอะไรบ้าง
หุงข้าวฝาดบ้านแล้วก็ล้างชามครับ
หุงข้าวฝาดบ้านล้างชาม

เห็นบอกว่ามีบางวันเนี่ยตัวเล็กตัวน้อยไปช่วยกันด้วย

แล้วก็ผสมปูนนะคะ

ก็ช่วยพอช่วยผสมได้ครับ
อย่าบอกนะว่าเบสก็ผสมปูนได้อะ

พ่อรู้สึกยังไงที่เห็นลูกสองคนเนี่ยเขาไปช่วยเรา

ภูมิใจครับที่เห็นลูกมาช่วยเป็นกำลังใจ

เป็นเต้น

ถ้าเผื่อวันนี้ได้ทุนไป

ให้น้องได้รับการรักษาและผ่าตัด

ไม่อยากให้น้องเกิดมาพิการเลยค่ะ

คุณผู้ชมครับความจนอาจจะน่ากลัวนะครับ
แต่ความจนอาจจะเป็นเครื่องมือสำคัญ
ที่ทำให้คนในบ้านรักกัน

เหมือนกับครอบครัวที่มาในวันนี้ครับ
เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องไนท์นะครับ
ว่าจะสามารถพิชิตโจทย์คำถามได้ถูกทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่
ในช่วงหน้าสักครู่เดียวกับเกมต่อชีวิตครับ
ทำก๋วยเตี๋ยวน้ำใสให้ได้จำนวนสิบชาม
ภายในเวลาสามนาทีครับ